ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้จะถึงวันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งในเดือนนี้นี่นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นช่วงที่แฟนเพลงของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เขารอคอยหนักมากนะคะ
เพราะหวังว่าแม่พึ่งจะให้โชคให้ลาบในงวดนี้นะคะ
โดยในปีนี้ค่ะวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็จะครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่ง
ทำให้ตอนนี้ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มคึกคักไปด้วยเหล่าแฟนเพลงนักเสี่ยงโชค
ซึ่งในปีนี้เหล่านักเสี่ยงโชคต่างเสี่ยงเซียมซีนะคะได้เลขก็เดี๋ยวเราไปฟังกัน
ซึ่งตรงกับตัวเลขที่ติดมากับรองเท้าคู่สีแดงที่มีแฟนเพลงนำมาแก้บนแม่พึ่ง
ทำเอาแฟนเพลงที่รู้ต่างพากันแห่ซื้อลอตเตอรี่เลขดังกล่าวหมดเกลี้ยงแผง
ทั้งภายในวัดและภายในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
รู้แล้วล่ะว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเป็นเลขอะไรไปฟังกันเลยค่ะ ได้เลขอะไรป้า ห้าเก้า ห้าเก้าได้เลขอะไรครับพี่ ได้เลขสามศูนย์ห้าครับ สามศูนย์
ก็ได้ตัวเลขที่แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าวันที่สิบหกมิถุนายน
ตัวเลขที่เขาเสี่ยงกันออกมาเนี่ยจะออกตามที่คิดไว้หรือเปล่า
จะได้โชคได้ลาบจะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงเนาะ
ใช่ค่ะอยากจะเป็นเศรษฐีก็ต้องทำความดีทำบงทำบุญอะไรอย่างนี้บ้างนะคะพา